คดีใหญ่คดีดังที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กันก่อน
กับคดีที่มีว่าที่เจ้าบ่าวไปฆ่าว่าที่เจ้าสาวของตนเอง
อีกห้าวันจะแต่งงานกันแล้ว
แต่ว่าเจ้าสาวเขาไปจับได้ซะก่อน

ไปคบกับผู้หญิงในที่ทำงานเดียวกัน
ทะเลาะกันแล้วก็มีปากเสียงกันขึ้นมา
ว่าที่เจ้าบ่าวก็ตั้งใจจะไปเคลียร์
สุดท้ายเนี่ยเมาเอาปืนไปด้วย
แล้วก็ไปยิงว่าที่เจ้าสาวจนเสียชีวิตครับ
ส่วนกิ๊กใหม่แฟนสาวคนใหม่เนี่ย
ก็ช่วยเรื่องของการขับรถไปให้

พอสารชั้นต้นอ่านคำพิพากษา
โดนทั้งคู่นะคะ โดนโทษนิดหนักเท่ากันเลยนะคะ ทั้งคู่เลยครับ
ต้องตัดสินให้ประหารชีวิตแต่ว่าทั้งสองคนรับสารภาพ

พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคดีนี้อีกครั้งหนึ่ง

เป็นคดีสะเทือนขวัญในขณะนั้นเลยก็ว่าได้
เกิดขึ้น สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย
นางสาวนนทิยาครัวจตุรัสหรือว่าหมอปอ
อายุ ยี่สิบห้า ปีในขณะที่เกิดเหตุนะครับ
ที่เรียกว่าหมอปอเนี่ยคือชาวบ้านเขาเรียกกัน
หมอปอเป็นพนักงานทันตกรรมสาธารณสุข
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุย

ถูกคนร้ายใช้ปืนเข้าไปยิงบริเวณที่หน้าอก
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดในห้องพักบริเวณชั้นสอง
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่าหน้าต่างชั้นล่างมีร่องรอยการงัดแงะ
และกระเป๋าเสื้อผ้าก็ถูกมรื้อค้นกระจัดกระจาย
บริเวณด้านหลังจุดเกิดเหตุก็บอกว่า
ได้ยินเสียงคล้ายคนจุดประทัดดังขึ้นมา
แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรไม่ได้ออกไปดู
ช่วงสายเพื่อนหมอปอก็สงสัยทำไมหมอปอไม่ไปเข้าเวร
ก็เลยตามไปดูที่ที่บ้านพักพบว่าอ้าวเสียชีวิตแล้วถูกยิงเข้านะครับ
จากนั้นชุดสืบสวนไปเรียกแฟนมาสอบปากคำซะหน่อย
คือนายรณชัยหรือว่าเก่ง
ขณะที่เกิดเหตุอายุ ยี่สิบหก ปี
ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหลังสวนที่ชุมพร
และที่สำคัญก็เป็นว่าที่เจ้าบ่าวของหมอปอนี่แหละคุณผู้ชม
เขาจะแต่งงานอยู่แล้วอีกห้าวันก่อนที่จะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนี่แหละ
เขาแต่งงานกันวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม
แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิด สิบเก้า ธันวาคม
ให้การแบบนี้บอกว่าวันที่สิบแปดธันวาคมตอนสักประมาณห้าโมงเย็น
ก็นั่งรถเก๋งซูซูกิสวิปสีขาว
ซึ่งมีกิ๊กสาวนั่งไปด้วยคือนางสาวนรมน
ขับออกไปจากอำเภอหลังสวนมุ่งหน้าไปยังสถานีอนามัยตำบลสลุย

พอไปถึงบ้านพักหมอปอสักประมาณสองทุ่มเศษ
ตอนแรกเนี่ยกิ๊กสาวที่ไปด้วยก็จอดที่บริเวณหัวสะพานครองบางทะลายนะครับ
จากนั้นเนี่ยเก่งว่าที่เจ้าบ่าวก็เปลี่ยนเสื้อผ้า

เดินไปที่บ้านพักของหมอปอโดยให้นางสาวนรมนหรือว่ากิ๊กนั่งรออยู่ในรถ
พอไปถึงก็เดินเข้าไปที่บริเวณด้านหลังของบ้านพัก
ในเก่งเปลี่ยนใจนะคุณผู้ชม

แล้วให้กิ๊กสาวขับรถไปจอดที่เขื่อนขุลิง
ซื้ออาหารกินกันก่อนที่เขื่อนสักประมาณสี่ทุ่มเศษ

เราจะจำลองด้วยกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ

ได้มีการขับรถออกมาจากเขื่อนคุลิงนะคะในเก่งขับรถออกมา

ก็จอดที่ข้างบ้านพักหมอปอ

แล้วก็เดินวนไปหลังบ้าน

ใช้มือดันกล้องวงจรปิดตัวที่ติดข้างกำแพง
ส่องไปที่หน้าห้องที่บ้านพัก
กล้องวงจรปิดหันไปทิศทางอื่น
หลังจากนั้นก็งัดหน้าต่างนะคะ
เข้าไปในบ้านซึ่งเป็นบริเวณชั้นหนึ่ง
เจอกระเป๋าสะพายของหมอปอวางอยู่
ในเก่งเนี่ยเปิดกระเป๋าดูด้วยนะคะ
ว่าข้างในมีเอกสารของตัวเองอะไรหรือเปล่า

จากนั้นในเก่งเดินขึ้นไปบนชั้น๒
ซึ่งเป็นห้องนอนของหมอปอค่ะ

แต่ว่าไม่ได้ปิดประตูทีวียังเปิดเอาไว้นะคะ
ในเก่งอ้างว่าตัวเองก็
นั่งคิดไตรตรองอยู่ที่หน้าบ้านนะ
แต่ว่าจังหวะนั้นหมอปอตื่นขึ้นมา
แล้วพูดว่าใครไปไกลเลยนะ

อ้างว่าตอนนั้นก็เลยสติแตก
รู้ตัวอีกทีก็ยิงหมอปอไปแล้วอะค่ะ

รถก็ไปบอกนางสาวนรมนที่นั่งรออยู่บอกว่าพี่ยิงเข้าไปแล้ว
จากนั้นก็ขับรถออกไปจากที่เกิดเหตุ
แวะนำปืนไปทิ้งที่แม่น้ำ
โยนรองเท้าทิ้งแวะที่ปั๊มล้างหน้าล้างมือที่บริเวณที่ชุมพรเมืองใหม่ครับ
ก่อนจะกลับบ้านสักประมาณตีสามแล้วก็ส่งไลน์ไปหาผู้ตาย
เหมือนเป็นการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาว่าขอโทษนะหลับเพิ่งตื่นมา
คือไลน์ไปทิ้งเอาไว้เพื่อให้เวลาคนไปเจอเนี่ยอาจจะได้แบบว่าเขาหลับอยู่
ทำเนียนเหมือนกับตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอรุ่งเช้าในเก่งเนี่ยก็ทำทีเป็นโทรศัพท์ไปหาผู้ตายคุณผู้ชม
ก็โทรอยู่นั่นแหละสักประมาณสักแปดโมงครึ่งก็ทำทีว่าติดต่อผู้ตายไม่ได้
แต่ตำรวจเนี่ยก็นำตัวในเก่งไปสอบปากคำเค้นอยู่หลายชั่วโมง
สุดท้ายรับสารภาพว่าเขาเป็นคนลงมือฆ่าว่าที่เจ้าสาวของตนเอง
เพราะจำนวนต่อหลักฐานที่มีทั้งเสื้อผ้าที่ใส่
ขณะที่ลงมือฆ่าถูกพบในบ้านพักนะฮะแล้วก็มีการนำตัวกิ๊กสาว
ซึ่งก็คือนางสาวนรมนเนี่ยไปสอบปากคำเธอก็ยอมรับเธอเป็นคนเนี่ยจัดหาปืนให้
ก่อนที่จะเกิดเหตุสักประมาณหนึ่งสัปดาห์
ส่วนปมสังหารเริ่มจากการที่หมอปอเนี่ยจับได้ว่าในเก่งเนี่ย
ก็แอบไปคุยไปชอบพอกันกับสาวที่ทำงานเดียวกัน
คบหาซ้อนกันมาหนึ่งปีคุณผู้ชมสุดท้ายจับได้ก็ทะเลาะกันมาเรื่อยมาบ่อยครั้ง
รวมไปถึงเรื่องของเงินเงินทองทองประกอบกับในเก่งเนี่ยพักหลัง
ไม่อยากแต่งงานด้วยแล้วก็เลยก่อเหตุงัดบ้านเข้าไป
จะหาเงินสี่แสนที่ว่าที่เจ้าสาวคือหมอปอเบิกเอาไว้เตรียมจัดงานแต่ง

เก่งก็สารภาพอีกบอกว่าหลังจากหมอปอจับได้

ก็ทำให้เกิดมีปากเสียงกันเรื่อยมา

วันที่เกิดเหตุเนี่ยดื่มสุราจนมึนเมา

จะไปเคลียร์ปัญหากับหมอปอแต่ตอนที่ไปเนี่ย

เห็นบ้านล็อกก็เลยงัดหน้าต่างเข้าไป

ก็บอกว่าก่อนที่เก่งกับลูกสาว

เขารักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนปฐม
เป็นเพื่อนกันมานะฮะตลอดที่ผ่านมาครอบครัวหมอปอช่วยเหลือครอบครัวของเก่งมาตลอด
เพราะเก่งเนี่ยยากจนช่วยจนเรียนจบจนมีงานทำได้เป็นพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
คบกันมาหกปีจนตกลงจะแต่งงานกันนะครับส่วนเมื่อวานนี้ยี่สิบแปดกันยายน
ศาลจังหวัดชุมพรพิพากษาให้ประหารชีวิตทั้งนายเก่ง แล้วก็กิ๊กสาวก็คือนางสาวนฤมลในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน
แต่ว่าเนื่องจากทั้งคู่ยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
การให้การก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีลดหย่อนโทษให้เหลือจำคุกตลอดชีวิต
พร้อมกับสั่งให้ทั้งสองคนชดใช้เงินให้กับครอบครัวของหมอปอสองล้านห้าแสนบาท
แยกเป็นค่าขาดไร้อุปการะของบิดามันดาสองล้านแล้วก็ค่าโปรงศพอีกห้าแสน
แต่หากจำเลยไม่ยินยอมหรือไม่มีเงินชดใช้ก็จะสืบทรัพย์เพื่อบังคับคดีต่อไปนะครับ
ทางครอบครัวของหมอปอบอกว่าโอ้โหจริงแล้วครอบครัวหมอปอนี่ดูแลในเก่งเป็นอย่างดีนะ
แม้กระทั่งงานแต่งงานที่กำลังจะจัดงานแต่งงานกันในอีกห้าวันข้างหน้าเนี่ยครอบครัวของหมอปอก็เป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด

ใช่ค่ะคือ หมอปอมีเงินสดสี่แสนบาทเอามาไว้ ที่บ้านก็เตรียมเป็นค่าจัด งานแต่งงานนั่นแหละแล้วเก่งไปก่อเหตุเนี่ยไปยิงหมอปอเนี่ยก็ไปค้นจะเอาเงินเขาด้วย กะจะเอาเงินเนี้ยแล้วหนีไปอยู่กับแฟนใหม่กันสองคน นะฮะใช่ครับอืม อืม ครับ

พอศาลอ่านคำพิพากษาในส่วนของศาลชั้นต้นนะคะครอบครัวของหมอปอบอกว่าก็พอใจคำพิพากษาของศาลแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ลงโทษถึงขั้นประหาร ชีวิตนะอืม
แต่จำคุกตลอดชีวิตก็พอใจแล้วนะคะแต่ว่าทางครอบครัวของหมอปอบอกว่าตอนนี้อยู่กันลำบากมากอะค่ะเพราะว่าหมอปอเป็นเสาหลักของครอบครัว
ก่อนหน้านี้ทำงานส่งเสียเงินมาให้กับทางครอบครัวโดยตลอดพอสูญเสียหมอปอไปเนี่ยทางครอบครัวเขาก็ลำบากทางครอบครัวบอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้นะคะยังคิดถึงลูกอยู่ตลอดเวลาร้องไห้ตลอดเวลานักข่าวไปคุยด้วยคุยไปน้ำตาไหลไปตลอดนะคะ
ทีมข่าวของเราคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์นะคะไปพบกับครอบครัวหมอปอนะคะที่บ้านน้ำลอดน้อยตำบลทุ่งระยะอำเภอสวี
เมื่อวานนี้สารอ่านคำพิพากษาไปเรียบร้อยแล้ว
เราก็เลยอยากจะไปคุยไปถามความรู้สึก

ก็มีการตกแต่งใหม่ทาสีใหม่นะคะ
ที่เขาตกแต่งใหม่ทาสีใหม่เพราะว่า
ก่อนหน้านี้เตรียมจัดงานแต่งงานหมอปอไงคะ

เพราะว่าอยู่มากว่า สามสิบ ปีแล้ว

ในบ้านก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายอยู่ด้วยกันนะคะ
คุณพ่อชาวครัวจตุรัสอายุห้าสิบสี่ปี
คุณแม่สมศรีครัวจตุรัสอายุห้าสิบสองปี
บำรุงครัวจตุรัสอายุสามสิบสี่ปีเป็นพี่ชายนะคะ
ในบ้านทางครอบครัวยังเก็บรูปถ่ายของหมอปอเอาไว้ค่ะ
โทรศัพท์มือถือสมุดโน้ตเสื้อผ้าอุปกรณ์การทำงาน
เข้าของเครื่องใช้ต่างแม้กระทั่งการ์ดงานแต่งงาน
ที่เหลือจากการนำไปแจกแขกเรือเนี่ย

คุณแม่ของหมอปอคุณแม่สมศรีให้สัมภาษณ์กับคุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเรา
คุยไปน้ำตาไหลไปคุณผู้ชม
บอกว่ายังคิดถึงลูกสาวทุกคืนนะคะ
แม้ว่าจะผ่านมาเป็นปีแล้วยังทำใจไม่ได้
เมื่อวานนี้สารตัดสินให้ในเก่งกับกิ๊กสาวของในเก่ง

แม่ก็บอกว่าลึกอยากจะให้ประหารชีวิตมากกว่า
แต่แค่ติดคุกตลอดชีวิตก็ยังแลกไม่ได้กับชีวิตลูกสาวที่สูญเสียไปโดยไม่มีวันกลับค่ะ ถามแม่ว่าโอเคไหมใจแม่อยากให้เขาประหารไปเลยอะใช่ แต่ว่านั่นแหละใจแม่ชีวิตอยากแลกด้วยชีวิตนั่นแหละแต่ว่าระหว่างที่มันสอง

แย่กว่าเดิมถือว่ายากจนกว่าเดิมนะ
เพราะว่าเสาหลักของครอบครัวคือหมอปอ
ตัวพ่อกับแม่ทำงานหนักมากไม่ได้อายุมากแล้ว
ก็อย่างที่เห็นค่ะก็ขายขนมจีนกล้วยทอดขายของชำนะคะ
ประมูลร้านจากหมู่บ้านมาได้ก็หารายได้เล็กน้อยประทังชีวิตไป
เพราะว่าตั้งแต่ลูกสาวจากไปเงินทุกบาทก็หมดไปกับการจัดงานแต่งงาน
รวมถึงงานศพลูกตอนนี้ค่ะเงินเก็บบาทเดียวยังไม่มีเลยนะคะ ลำบากมาก ไม่ เงินก็ไม่มี จากแม่ไม่เคยที่ว่าจะไปดิ้น
มีฝันเห็นครั้งหนึ่งแม่ฝันเห็นฝันเห็นว่าน้องมาหาแม่ในในชุดที่น้องตายนั่นแหละ
แม่ถามแต่เลือดเต็มตัวเลยนะในความรู้สึกว่าแม่ก็เลยพูดว่า
น้องทำไมมาแบบนี้น้องปอก็ว่าน้องมาหาแม่แบบนี้ไม่ได้
นี่เขาว่าเขาพูดโคราชเนอะ น้องก็ยังรักพ่อรักแม่อยู่นะว่ะ
ก็หายไปเลย ไม่อยากเห็นอยากฝัน แล้วใช้ชีวิตตอนนี้เป็นไงบ้าง แย่เลย
จิตใจแย่มากจ้ะคิดถึงไม่คิดแต่เวลาหลับ
พอเที่ยงคืนหลังคนคืนไปแล้วแม่จะไม่หลับ
ปวดหัวไปจำเลยตอนนี้ คิดคิดเรื่องลูกมา
พอพูดถึงลูกสาวปุ๊บน้ำตาไหลเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณพ่อบอกว่ายังคิดถึงลูกสาวทุกวัน รู้สึกว่าลูกอยู่ใกล้ๆตลอดไม่ได้จากไปไหน
ตัวคุณพ่อสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเป็นโรคเกาต์รูมาตอยเป็นโรคกระดูกคือเป็นหลายโรคเลยอะค่ะ
ที่ผ่านมาทุกๆสามเดือนลูกสาวจะพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลสิริราชอยู่เป็นประจำ
แย่ครับแย่แย่มากๆเลย ป่วยกายยังพอทนป่วยใจมันต้อง กลับรักษาไงก็ ไม่หาย นอกจาก
เราจะจากไป รู้สึก ว่าลูกมาอยู่ใกล้ๆ ครับเคย เคยเหมือนเหมือนจะสัมผัสลูกได้ มันก็ จะอยู่ใกล้ๆตัว

ก็เคยผ่านครั้งหนึ่ง เขามารับว่าไปแต่งงาน
ก็เลยถามว่าแม่ไปไหนนะลูกแม่รออยู่ข้างบน
ก็พ่อเขาพาขึ้นไปก็ไม่เจอไม่เจอแม่ เจอแต่ ไม่รู้ว่าใครเต็ม จำไม่ได้

ครับ
ด้านพี่ชายของหมอปอค่ะนายบำรุงนะคะ
เมื่อวานนี้ก็ไปสารด้วยไปฟังคำพิพากษาของสารชั้นต้นนะคะ
ครอบครัวก็รู้สึกโล่งใจที่ผู้ต้องหายอมรับผิด
แต่โทษที่สารลดให้เหลือจำคุกตลอดชีวิตก็พอรับได้นะคะ
แต่ใจจริงก็อยากจะให้ประหารชีวิตมากกว่า
สารท่านให้เวลา สามสิบ วันนะคะเพื่อยื่นอุทธรณ์
แต่ก็คิดว่าทางญาติทางฝั่งหมอปอค่ะ
ไม่ยื่นแน่เพราะว่าคดีนี้หลักฐานมัดแน่นนะคะ
แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าทางจำเลยเขาจะมีการยื่นอุทธรณ์หรือเปล่า
ก็ที่แรกก็ลุ้นอยู่ครับว่า
อยากให้ถึงโทษประหารก็ ก็พอใจแล้วครับ
เพราะว่าตัดสินมาประหารแล้วก็ยอมรับสารภาพเหลือตลอดชีวิต
ทางครอบครัวก็พอใจครับ ในคำตัดสิน
แล้วเมื่อวานนี้เราในศาลเราได้มีการเรียกร้องอะไรกับต่อสารบ้างไหม
เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นธรรมหรือเป็นธรรมอะไรยังไง
มีการเรียกร้องต่อสารบ้างไหม ก็ ยังไม่
ไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยครับ
ก็เหลือแต่สารบอกว่ารออีกสามสิบวันครับ
รอดูฝ่ายเขาจะยื่นอุทธรณ์อะไรไหม
แล้วก็ค่อยไปดำเนินการเรื่องทรัพย์สินครับ
เรื่องสินไหมทดแทนอีกครั้ง
แล้วนักข่าวก็ถามคุณบำรุงต่อนะถามพี่ชายหมอปอ
แต่ว่าเมื่อวานบรรยากาศไปศาลเนี่ยแน่นอนต้องไปเจอญาติของฝ่ายจำเลยทั้งสองคนนะ
ญาติของในเก่งทั้งญาติของแฟนสาวที่ถูกคดีด้วยเนี่ย
เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าคือทางญาติฝั่งนั้นเนี่ย
ไม่ได้เข้ามาคุยเลยไม่ได้มีการเข้ามาขอโทษอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วทำเหมือนไม่รู้จักกันเลยด้วยซ้ำไป
ส่วนเรื่องของค่าสินใหม่ทดแทนที่ทางครอบครัวร้องไปเจ็ดล้านเนี่ย

ตั้งแต่หมอปอเสียชีวิตไปเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการรับเงินเยียวยาแม้แต่บาทเดียวนะครับ ศาลก็พิจารณาให้สองล้านห้าครับ
ให้ทั้งคู่รับผิดชอบแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมีทรัพย์ไหมให้เราไปยื่นเรื่องเรื่องทรัพย์สินอีกครั้งครับ สองล้านห้านี่คนละสองล้านห้าหรือว่ารวมทั้งสองคนต้อง รวมทั้งสองคนครับ คนละล้านสองแสนห้าหมื่น ถ้าว่าไม่มีอะไรทรัพย์
สินจริงหรือว่าพ่อแม่เขาไม่ช่วยก็สารก็

ในจำนวนเงินนั้นนะครับ ตอนแรกคือเราเรียกไปเจ็ดล้าน ใช่ครับ แต่ศาลบอก
ครับเพราะว่าศาลก็อยากให้เราได้มั่งนะครับเพราะว่าเรามันก็สูญเสียไปแล้วครับ
หลังจากนี้นะครับทางครอบครัวของหมอปอก็ต้องรอสามสิบวัน
เพื่อรอดูว่าฝ่ายจำเลยนั้นจะมีการยื่นอุทธรณ์ต่อสารหรือไม่
แต่เบื้องต้นเนี่ยผลตัดสินของศาลก็จำคุกไปแล้วตลอดชีวิตก็จะเป็นไปตามที่ญาตินั้นก็พึงพอใจนะครับ
ส่วนค่าสินไหมสองล้านห้าศาลท่านก็บอกว่าก็ต้องดูทางจำเลยทั้ง สองคนอืม
ในเก่งกับกิ๊กสาวมีทรัพย์สินหรือเปล่ามีเงินที่จะมาให้เขาหรือเปล่า
ถ้าไม่มีก็ต้องไปยึดทรัพย์ก็บังคับคดีขายท่อตลาด